กันอีกครั้งนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่ดูไม่ทัน

สำหรับสถานที่จัดพิธีถวายดอกไม้จันทร์ของภาคประชาชนในแต่ละจังหวัดนะครับ

ในช่วงนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูความสวยงามของพระบรมศาสติสลักษณ์ในหลวงราชการที่ เก้า ที่ถูกวาดขึ้นด้วย
แรงบันดาลใจของคุณครูท่านนี้ในจังหวัดสุรินทร์นะครับ
วาดเอาไว้รวมกว่า หนึ่งพัน ภาพ
และที่สำคัญยังสอนให้กับน้องนักเรียนได้วาดภาพเหล่านี้ด้วยนะครับ
ผลงานมากมายเกือบ หนึ่งพัน ภาพครับ
ซึ่งเป็นพระบรมสาธิสลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้าทั้งหมดนี้
เกิดขึ้นนะครับจากฝีมือของคุณครูถาวรครับ
เป็นคุณครูสอนวิชาศิลปศึกษาวัยสี่สิบปี
ของโรงเรียนภูสิงห์ประชาเสริมวิทย์อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
โดยภาพส่วนใหญ่นะครับจะเป็นภาพสีน้ำมัน
ซึ่งแต่ละภาพล้วนแต่มีความสวยงามและสร้างสรรค์ด้วยแรงแห่งศรัทธาและความจงรักภักดีอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ
ที่ได้เห็นในหลวงราชการที่เก้าทรงงานมาโดยตลอด
จึงเป็นแรงบันดาลใจในการวาดภาพขึ้นมานะครับ
จริงผมเขียนมาตั้งแต่ที่ผมเริ่มเขียนรูปมามานะครับ
ก็นับไปประมาณเก้าร้อยกว่าภาพแล้วนะครับ
เกือบพันนะครับเกือบพันเพราะว่าผมเขียนมาเรื่อยๆนะครับ
ถือว่าเป็นภาพที่เราวาดเยอะที่สุดในชีวิตนะ
ครับผม ใช่เพราะว่า เราเหมือนผมบอกนะครับว่าเราไม่รู้เรามีความรักความศรัทธาพระองค์ท่านนะครับ
ที่เราเวลาเราได้เขียนรูปพระองค์ท่านแล้วเรามีความสุขนะครับ
ถึงแม้ว่าพระองค์ท่านจะจากเราไปนะครับ แต่ว่าพระองค์ท่านก็ยังอยู่ใน ดวงใจของเราอยู่ใน
เขาเรียก มันพูดไม่ออก ตื้นตันใจครับ มันอยู่ในใจของประชาชนทุกคนนะครับ ทั่วไทย
คุณครูถาวรนะครับยังสอนให้กับลูกศิษย์รวมไปถึงลูกสาวของตัวเองครับค่ะ
พระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อีกด้วย แล้วก็ที่สำคัญนะครับ
เป็นลูกศิลปินแท้จริงเลยนะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นเลยค่ะ
ถูกต้องนะคะแล้วภาพเนี่ยโหสวยมากเลยน้องนี่อายุหกขวบเท่านั้นเองนะ
คุณเห็นวิธีการลงสีไหมคะมีการไล่จากสีอ่อนเป็นสีเข้มด้วย

ใช้เทคนิคนะคะคุณพ่อสอนมาดี ใช่แล้ว